ปกติเนี่ยค่ะเวลาลอตเตอรี่ออกนะคะหวยออก
เราจะมานำเสนอว่าดาราดวงเฮงถูกนู่นนั่นนี่ปรากฏ
งวดนี้เก้าเก้ามันมาแรงไงฮะ
โอ้คุณค่ะล้มละลาย แห้วกันหมดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะก็โพสต์ด้วยความเศร้าสร้อยเสียใจค่ะ
คุณท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบนี่ก็ไม่แพ้กันค่ะ
โพสต์กันไปแบบว่าฮาจริงแบบว่าเสียใจค่ะ

พี่ไก่อัญชุลีออนค่ะ
พร้อมใจโพสต์โชว์ลอตเตอรี่ที่ตัวเลขไม่เข้าเป้าเอาซะเลยค่ะ
พร้อมแคปชั่นสุดเศร้าโถโถ
แต่ที่มีหนึ่งคนที่เห็งสำรวจมาแล้วนะคะ

ไม่ปังขุนไม่จ่ายเงินคืนไม่เป็นไร

ถูกต้องโพสต์โชว์ลอตเตอรี่จำนวนห้าใบ
ซึ่งถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวไปเต็ม

ใช่โชว์ให้เห็นกันแล้วกันนะคะ
แหมไม่มากไม่น้อยก็บวกลบคูณหารกันเองละกันนะคะ

เพราะว่าอิจฉาหนักมากนะคะแก้มบุ๋ม
แต่ว่าก็มีหลายคนที่ผิดหวังสมหวังกันไป
ไม่เป็นไรนะคะงวดหน้าเอาใหม่ค่ะอย่ายอมแพ้ค่ะคุณผู้ชม